มาดูกันต่อนะคะนี่ก็อยู่ค่ายเดียวกัน
คือนางไปฟิตเน็ตแล้วก็โพสต์ภาพนี้นะคะ
โพสต์ภาพปกตินี่แหละค่ะแต่ปรากฏว่ามีคนมาเม้นบอกว่า
ตัวมันขนาดนั้นโอ้โหเนี่ยค่ะ
เพิ่งมาสมุทรสาคร เหมือนป้าอึงอ่างเบอะบะไปหมด

ไม่อยากเป็นอึงอ่างละอยากเป็นผีเสื้อบ้าง
บอกแบบนี้นะคะไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ

คือเขาก็เอาเราไปเปรียบเทียบกับสัตว์ต่างนานามากกว่าอึ่งก็มี
คนเรามันก็อย่าดูกันที่หุ่นนะ
อย่าดูถูกคนที่หุ่นนะให้ดูที่การทำงาน
หรืออะไรต่างของเราที่เรามันทำได้ดีมากกว่าอึงอ่าง
เราก็เลยเก็บคำพวกนี้มาเป็นแรงบันดาลใจ
ว่าเดี๋ยวครั้งหน้านะฉันจะเป็นแบบผีเสื้อเป็นกระต่ายเป็นอะไร
ค่ะพี่ลาล่าบอกว่าจะลดให้ได้ สาม กิโลนะคะ

งานเดียวกันเจอคุณแป้งออนจีลานะคะนี่ก็มีดราม่าเหมือนกันค่ะ
คือนางทำธุรกิจรองเท้าแตะเห็นไหมคะแต่โพสต์ภาพนี้ไป
ปรากฏมีคนแบบเข้ามาเม้นแบบแนวหื่นกามอะ
บอกว่าเห็นอะไรดำนู่นนั่นนี่เป็นแบบว่า
เจอแบบนี้นะคะคุณแป้งออนจีราจะว่ายังไงค่ะไปฟังเลยค่ะ
เวลาคอมเมนต์เวลาเราดูมันจะขึ้นของเพื่อนเราขึ้นมาก่อน

คือปกติแล้วคือถ้ามีเวลาก็จะกดดู
แต่ถ้าไม่มีเวลาก็จะไม่ได้กดดูคอมเมนต์

ก็คือก็เคยพยายามอยากจะถ่ายรูป

แต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่าใส่ตลอดไปก็

ค่ะชาวโซเชียลก็ต้องเบาหน่อยแล้วกันนะคะ

จะมาแบบว่าให้โฟกัสตรงนั้นหรอก

มันก็อาจจะแบบมีหลุดโฟกงหลุดโฟกัสไปบ้าง
แต่อย่าลืมอันนั้นเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
จะโพสต์จะเม้นอะไรก็ต้องระมัดระวังด้วยนะพี่แจ๊คเนาะ